มาดูต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
แจ้งเกิดทุกบทบาทจริงนะคะ

สำหรับพี่โต๊งเหน่งรัฐกล้าวนั่นเองค่ะ
ตอนนี้บอกเลยว่าจะไปไหนก็ไปได้ทุกที่ค่ะ

พลิกคาแรคเตอร์มาใส่ผ้าแถบรับบทเป็นแม่หมอมั่น
ร้ายสุดคั่วนะคะถึงขั้นที่ผู้ช่วยผู้กำกับบอกเลยว่า

ระวังโดนเปลือกทุเรียนนะจ๊ะ

แต่งชุดไทยสบายผ้าแถบก็มี
เวลาออกงานพี่โต๊งเหน่งเขาก็แอบมีทีเด็ด

ไปส่องกันเลยค่ะ
ขอโชว์ด้านหลังนิดนึงหน่อยนะคะกราบ

ร้ายนะอะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนก็
กลัวคนเกลียดทุเรียนเครื่องไหมคะ?
แอบบอกได้ไหม
มีอยู่ฉากหนึ่งที่พอถ่ายเสร็จปุ๊บ
เดินออกมาจากกระท่อมที่ถ่ายนะคะ
ผู้ช่วยกล้องบอกว่าพี่โต๊งครับ
ถ้าตอนนี้ออกอากาศพี่อย่าไปเดินตลาดนะครับ

เนี่ยก็ควร แล้วเดินตลาดไม่ได้เลยใช่ไหม

เห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้าเห็นหน้าแล้วร้องว้าวอยากตามกลับบ้าน